พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ

ภาคเหนืออีสานยังคงอากาศเย็นต่อเนื่อง
ในขณะที่ภาคกลางนะคะกลางวันไม่ร้อนมาก

ในขณะที่หลังจากนี้ฝนจะค่อยลดลงเรื่อยค่ะ
จากการตรวจสอบนะคะเราพบว่าภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะ
อากาศหนาวเย็นตามยอดดอยยอดภูอากาศหนาวจัด

เกษตรกรต้องทำร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอ
ควบคุมอุณหภูมิในโรงเรือนเลี้ยงสัตว์ค่ะ
และเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในฤดูแรง
ในขณะเดียวกันภาคกลางและภาคตะวันออก

เกษตรกรควรเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในฤดูแรงเช่นเดียวกัน

พื้นที่ริมทะเลคลื่นลมสงบค่ะ
ส่วนภาคใต้ฝนลดลงครึ่งวันเช้า
ฟ้าเปิดเน้นตกหนักในช่วงบ่ายถึงค่ำ
ระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก
จุดที่มีฝนระวังคลื่นสูงซัดเข้าหาฝั่งค่ะ
ช่วงนี้นะคะพี่น้องที่อยู่กรุงเทพมหานคร
ก็สามารถสัมผัสอากาศเย็นๆได้ในช่วงเช้าด้วย